เอาไปดูอีกคู่นี่เป็นคู่ฮอตอยู่เหมือนกันนะคะ
สำหรับพี่เวียแล้วก็เบลล่ากับทริปที่เขาไปไอแลนด์

ไอ้แฮสแท็กนี่แหละตัวดีอีกแล้ว

จริงเขาไปเที่ยวกันก็มีรูปมีภาพออกมาสวยเนาะ

ไปถ่ายภาพเซ็ตพรีเวดดิ้งกันมาหรือเปล่า
แต่ก็เอาจริงเขาไปเที่ยวกับครอบครัว
แล้วก็อย่างที่บอกไปแหละแฮสแท็กก็มีดราม่าเกิดขึ้น

แล้วก็ไปเล่าถึงโมเมนต์ที่ถ่ายแฟชั่นนิตยสารคู่กันด้วย
ทั้งเวียและเบลล่าหวานกันสุดเลย
อาจจะเป็นยังไงไปฟังพี่เวียกันบ้างค่ะ
ไม่ค่อยได้มีเวลามาแบบเหมือนหวาน
จะเป็นแบบช่วยกันจัดการในการเดินทาง

เราก็ถือว่าก็เป็นการบอกว่าเรายังปลอดภัยดี

ถ่ายอยู่ต่อพิเฟตติ้งเลยไหม

ถ่ายแบบคู่กันเป็นเรื่องราวแบบ
เรารู้จักกันมายังไงบ้างปัจจุบันอะไรอย่างนี้ครับ

พูดได้ครับหนีเที่ยวบ่อยครับใช่ครับ

ไม่รู้เขาไม่ว่าครับ เราปลอดภัย เพราะเราปลอดภัยแล้ว เขาก็ไปเที่ยวกันธรรมชาตินะคุณเผื่อทริปหน้าเนี่ยต้องมี
แฮสแท็กใหม่เกิดขึ้นอีกท่องเที่ยวธรรมชาติรอดูภาพสวยได้เลยคู่